เรื่องนี้นะคะพระเอกวิกหมอชิดนะคะ

แล้วก็น้องมิยันลูกสาวของพี่พีชทองเจือ

นะคะคุณแน็กชาลีนะคะเล่นด้วยค่ะ
แล้วก็เล่นเรื่องนี้เสร็จปุ๊บประกาศเลยค่ะสัมภาษณ์

งเลย นี่คือมาแบบไม่แต่งหน้าอีกแล้วนะแน็ก

เราก็ตกใจเอาแน็กคือเธอจะไม่รับงานแสดงแล้ว
เธอจะหาเงินจากไหนเออนางบอกว่า
คือจริงแล้วเดี๋ยวนางจะกลับไปทำงานรีวิว

คือโดนที่ผ่านมาแน็กก็ยอมรับนะคะว่าผมติดเองแหละค่ะที่ประกาศว่าไม่รับงานรีวิวเลย
คนทักอินบล็อกเต็มไปหมดไม่เคยตอบค่ะแต่หลังสงกรานต์พร้อมแล้วค่ะเพราะว่าเงินจะหมดแล้วค่ะ
ส่วนที่ไว้ผมยาวเนี่ยค่ะเกือบถึงก้นก็อย่างที่บอกเลยค่ะขี้เกียจเซ็ตค่ะแล้วก็คือมันมีประโยชน์อย่างหนึ่งรู้ไหมชอบแต่งหญิงถ่ายคลิป
ล่าสุดไงที่คลิปกับแพตตี้อะที่ไปเรียนแบบแพตตี้อะคุณผู้ชมที่แบบว่าโชว์บิกินี่นู่นนั่นนี่เนี่ยค่ะกลิ้งเปลือกไปมาค่ะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะแน็กบอกว่างงมากค่ะ ติ๊กต็อกอะค่ะ คือบล็อกคลิปที่แบบกินขนมน้องหมา โดยให้เหตุผลนะคะ บอกว่าเป็นคลิปที่ดูแล้วน่าเวทนาซะเหลือเกินค่ะ ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ครับผมคานหมาครับผม จาก
เขาบอกว่า ติ๊กต๊อกส่งมาบอกว่า
แบบเราเหมือนแบบสงสารคุณอะ

แจ้งเราได้นะผมบอกเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยแต่ก็

ถ้าจบเนี่ยเราก็อยากทำแบบรีวิวให้เต็มที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่ท้อนะมันเป็นอารมณ์แบบว่าคือแบบ
ผมว่าตัวผมอายุเริ่มเยอะแล้วด้วยอะไรอย่างนี้
ผมว่าถ้าเรามีทางที่ว่ามันหาเงินได้ดีกว่า
พูดตรงนะว่าถ้ามันได้เงินง่ายกว่าเยอะมาก
งานข้างนอกเนี่ยบางทีเราถ่ายวันเดียวก็ได้เยอะกว่าถ่ายหนังทั้งปีแล้วใช่ไหม
คุณผู้ชมประเด็นน้องแน็กเนี่ยเยอะมากนะคะเรื่องหัวใจ
ซุ่มอย่างนี้มีแฟนนะแต่พอมาสัมภาษณ์เสร็จเลิกเลย
ผู้หญิงเขารับไม่ได้ไลฟ์สไตล์นางบอกจริง
คือนางบอกว่าครบ๓๔คนแล้วนะไม่มีคนรู้นะคะ
ส่วนหลานชายแล้วเขาก็ถามเอาอาเธอร์ไปไหนแน็กอาเธอร์ไปไหน
ไปถ่ายละครอยู่แล้วช่วงนี้โควิดก็คือไม่ค่อยได้เจอกันไง
นางกลัวเนี่ยค่ะแล้วนางก็บอกว่าดีใจนะส่วนตัวจะใครจะว่ายังไง
แต่แบบบ้งบ้างไม่บ้งบ้างแต่ว่าหลานชายมีงานทำแล้ว

สักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยหลายอย่างคนถ้าเข้าใจผมจริงอะแบบ
ด้วยบางคนเข้ามาแรกก็อาจจะแบบยังเหมือนจะรับได้
ว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยพอแบบถ้าใครรู้ชีวิตผมจริงคือแบบ
เหมือนก่อนมาเนี่ยเช้าผมก็ตื่นไปแบบทอดแหหาปลาแต่เช้าเงี้ย
คนเขารับไม่ได้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนี้อาเธอร์เขาถ่ายละครนะฮะ
ด้วยช่วงที่ผ่านมามีโควิดแล้วก็จะระวังกันมาก
เพราะว่าตัวอาเธอร์ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็เป็นจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
ตอนนี้มันคงที่แล้วนะครับข้ออาเธอร์เนี่ย

ผมว่าเดี๋ยวเขาก็โตไปกับกองละครเองนั่นแหละ นะคะ
ตอนนี้น้องอาเทอร์ก็ถามน้องแน็กนะคะอาเธอร์ถ่ายละครเรื่องอะไร

ไม่แต่ว่าคือก็ดีแล้วค่ะก็เป็นการเลี้ยงหลานอีกแบบของเขานั่นแหละ
แต่เข้าใจแน็กเหมือนกันนะว่าเป็นแบบไลฟ์สไตล์ที่พิเศษหน่อย
เพราะฉะนั้นสาวที่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องมีการเปิดใจนิดนึง
เพราะแบบบางทีสมมุติฮัลโหลตอนเช้าได้ทำอะไรอยู่วิ่งจับตะกรวดอยู่อย่างนี้

เข้าใจในตัวตนเขาขอให้เจอคนที่ใช่เร็วแล้วกันนะ